หนูมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงบ้างลูก

เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เขาศัลยกรรมหรอกนะ
เมื่ออยู่บังตา
ประทับใจฝุดๆค่ะ

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีม
เป็นรอบชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น ยกที่เก้าเด็กๆทั้งสองทีม
ใช้เพลงร็อกมาสู้กันแต่ทีมสมิลาพาเพลิน
เพลี่ยงพล้ำทำให้คะแนนตกไปเป็นของทีมเด็กอ้อน
พระนครคีรีและกลับมาเป็นทีมที่มีคะแนนนำอีกครั้ง
วันนี้การแข่งขันยกที่สิบจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดไหน
มาติดตามกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีของการแข่งขันเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า
เวทีนี้นะครับไม่มีร้องถูกไม่มีร้องผิดมีแต่เด็กเสียงดีที่จะทำเพื่อบ้านเกิด
และทีมที่ชนะนะครับก็จะได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปหนึ่งแสนบาท
ส่วนทีมที่เหลือนะครับก็จะมีทุนน้ำใจกลับไปถึง สามหมื่น บาท
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคณะกรรมการยังอยู่กับผมนะครับก็คือ
พี่เสนาหอยพี่ฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์สรันยูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
คะแนนของเด็กอ้อมพระนครคีรีนะครับตอนนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน
ส่วนสมิลาพาเพลินนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สี่คะแนน
สูสี สูสี สูสี ในรอบที่สองของการแข่งขันจะมีเพียงหนึ่งยกเท่านั้น
จะเป็นการแข่งขันโจทย์พิเศษจากทางรายการ

จะได้รับคะแนนสะสมจากท่านคณะกรรมการทั้งสิ้นห้าคะแนน
และโจทย์พิเศษในรอบนี้ก็คือตัวห่างไกลแต่หัวใจใกล้กัน
ก็อยากจะถามเลยล่ะว่าพี่หอยมีไหมครับ ครับ

ครับผมเราขายหน้าตาอยู่แล้วเราเราเราไม่เกี่ยงอะไรอยู่แล้ว

อย่ามาชมกันอย่างนั้นหลักฐานมันทนโทษ
คนขี้เหลนั่งเฉยไปเลย
อันนี้น่ากลัวมากเลยนะยิ้มกลิ่มตลอดเลยมีไหมพี่ไอ
คือเราอะอยู่แบบไกลกันแต่ว่าใจเราส่งให้กันตลอดเลย
ก็คือแฟนเพลงของเราเวลาที่เขารอคอยที่จะเจอเรา

พูดถึงคนที่เรารักมากที่สุดก็แล้วกัน
นะคะก็จะเป็นคุณปู่คุณพ่อคุณแม่ซึ่งทุกท่านจากไปหมดแล้ว
แต่ฝนจะทำยังไงให้ฝนรู้สึกว่าท่านไม่ได้จากไปไหน
เราก็มาดูว่าตาเราคล้ายพ่อปากเราคล้ายแม่เลือดเรากรุ๊ปเดียวกันกับพ่อ
อะไรอย่างนี้คือทุกอย่างของเราที่มันวนเวียนอยู่ในตัวเราคือพวกเขา
เพราะฉะนั้นเขาก็จะอยู่กับเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นน้องที่บอกว่า
นี่อยากให้พ่อแม่มาเชียร์ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ท่านอยู่ในสายเลือดเรา
ท่านอยู่กับเราข้างในอยู่แล้วโอ้ยสวยอะ จริงๆฝนคิดอย่างนั้น
เอาละครับมาพบกับเด็กซ่าทั้งสองทีมบนเวทีเลยครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาถึงในยกที่สิบแล้วนะครับกับโจทย์เพลงตัวห่างไกลแต่หัวใจใกล้กันนะครับ
เดี๋ยวเรามาถามทั้งสองทีมว่าตีโจทย์เพลงกันยังไงนะครับผม
สมมุติว่าหนูเป็นเพื่อนสนิทกับพัดใช่ไหมคะครับผม
ถึงระยะทางของบ้านเราจะห่างไกลกันแต่หัวใจเราใกล้กันเสมอค่ะ
เป็นเพลงที่ให้กำลังใจด้วยครับ

และอย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองทีมนะครับผม

นี่ไม่น่าล่ะยิ้มแป้เลย
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายร้องก่อนครับในวันนี้

จะเป็นคนเปิดศึกในยกที่สิบนะครับ
รอบที่สองยกพิเศษในรอบนี้
จะมีการแข่งขันเพียงหนึ่งยก
ผู้ชนะจะได้รับคะแนนสะสมห้าคะแนนและ

ตัวห่างไกลแต่หัวใจ

การแข่งขันรอบที่สองเริ่ม

วันนี้เรามีกำลังใจดีมาฝากกัน

สวัสดีครับก็ต้องขอขอบคุณน้องโพส
น้องเพลงไทยน้องใบหม่อนนะครับทั้งสามคนนะครับที่มี
จิตใจ เอื้ออารีนะครับ

ธรรมสถานเพชรบุรีนะครับ
ที่มีกำลังใจส่งมาถึงน้องในทีม
เพลงวันนี้ที่เราจะนำเสนอคือเพลงอะไรครับ

ภูมิแพ้กรุงเทพ

จากทีมเด็กอ้อนพระนครคีรี
กับบทเพลงภูมิแพ้กรุงเทพ
ขนมหม้อแกง อร่อยอร่อยจำเป็น

โอ้โห
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้
บอกก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
พี่เลือกมาจังหวัดนี้
เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว
ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคน
สาวในจังหวัดนี้
ซื่อตามไม่ทันพี่ หรอกนะ
ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย
ที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย

หัวใจพี่เองก็แพ้
แต่เมื่อเจอเธอเท่านั้น
ฉันสุขใจเหลือเกิน
ขอร้องให้เธออย่าเมิน
ช่วยรักษาใจ
จ้าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
เธอไม่ได้มาหลอก
น้องก็เต็มใจจะรักกัน
ไม่ได้มาหลอก

คงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้
ที่รักในจังหวัดนี้
รักษากายใจให้พี่
ถึงสองคราว
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู่น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
ทุกสัญญกรรมหรอกนะ
ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย
พิสูจน์ดมเข้าไป
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันเต
รายเพราะพวกเธอหลายใจ
หัวใจพี่เองก็แพ้
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น
ช่างสุขใจเหลือเกิน
ขอร้องให้เธออย่าเมิน

พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
เธอไม่ได้มาหลอก
น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสนนาน
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย
พิสูจน์ดมเข้าไป
ร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตราย

หัวใจพี่เองก็แพ้
ฮ่าฮ่า
แต่มาเด้อเธอเท่านั้น
ฉันสุขใจเหลือเกิน
ขอร้องให้เธออย่าเมิน

พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้
เธอไม่ได้มาหลอก
น้องก็เต็มใจจะรักกัน
ที่ไม่ได้มาหลอก
รักของเราจะคงอยู่แสน
ไป
กรุงเทพจากเด็กอ้อมพระนครคีรี ขอบคุณค่ะ
คุณแม่คุณลูกเอ้ยช่าง น่า รักน่าเอ็นดูอะไรข้ นาด นี้ โอ้ ยตายแลว
ทีมนี้เพื่อนเขาแข่งไปแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะเด็ก

สุดยอดมากเลยครับ
แต่จะสุดยอดขนาดไหนนะครับต้องมาฟังเสียงจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ

คือจริงทั้งสามคนวันนี้มันเหมือนส่วนผสมสามแบบเลยนะ
คือน้องใบหม่อนเนี่ยออกแบบลูกทุ่งจ๋าเลยอะ
เพลงไทยนี่จะเป็นแบบแนวสมัยใหม่

คือมีท่อน improvise ที่ออกมาแบบว่าที่เขาเขาเขาสร้างของเขาเอง
แต่อีกคนนึงผมรู้สึก ว้าวกับเขามากคือน้องโพสเนี่ยจะเป็นการร้องสมัยใหม่ผสมลูกทุ่ง
เลยฟังเพลงนี้มันดูวาไรตี้โชว์นี้คือวาไรตี้มากๆเลยนะ
แล้วมันส่วนผสมออกมาแล้วมันดูมันดูกลมกลืนกันมากแล้วมันดูตื่นเต้นน่าเร้าใจจริงๆครับ
ต้องบอกเลยว่า หลงรักเลยเพลงไทยรู้ไหมว่าเพลงไทยทำได้ดีมาก
หนูไม่ต้องอยู่กับเครื่องดนตรีก็ได้นี่ลูกเนี่ยหนูถือไมค์แล้วหนูโยกย้ายหนูเต้นอะ มีเสน่ห์มากๆเลยอะ
คือเห็นแล้วหลงเลย แล้วก็น้องโพสทำไมหยอดได้ขนาดนั้นลูกอ้อนได้แบบ
เนี่ยพี่ฝนนั่งตรงเนี้ย พี่ฝนเกือบละลายนะ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เอง
มันดีมากอะมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก
โพสต์ก็ทำได้ดีใบหม่อนก็ทำได้ดี
ทำได้ดีด้วยทั้งหมดเลย

ดูแล้วเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากแล้ว
ว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่แสดงศักยภาพของแต่ละคนได้ชัดเจนมาก
โพสต์ชัดเจนมากว่าผมเป็นลูกทุ่งสมัยใหม่
คือเพลงนี้พี่ไอ้ฟังมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งเพราะเพลงดังมาก
แต่พี่ไม่เคยได้ยินใครร้องแบบที่โพสต์ร้องเลย

แม้กระทั่งตัวน้องใบหม่อนเองก็ตามท่อนพี่ตั๊กกะแตนร้องเนี่ย
วันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นนักร้องจริงๆ คือนอกจากจะร้องดีแล้วก็มีเอกลักษณ์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ
แล้วเพลงไทยสามารถที่จะไหลขึ้นไปบนเมโลดี้
ด้วยตัวโน้ตที่เพลงไทยคิดขึ้นมาเองใช่ไหมครับเมื่อตะกี้
ไอเสียงว้าวอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
เพลงไทยร้องมันต่อไปเรื่อยๆแล้ว โอ้ย

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ

วันนี้ผมมีความสุขครับที่ได้เห็นน้องมีรอยยิ้ม
ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าพวกเขารวมตัวกัน
เพราะเขาจะทำได้ออกมาดีขนาดนี้

แล้วก็ได้นำเอกลักษณ์สิ่งที่ตัวเองมี

ผมขอชื่นชมมากครับผม
ขอบคุณพี่เลี้ยงมากนะครับพี่แซคครับ มาอยู่บ้านใต้ บ้านเรามา
ข้าวเลียงกุ้งกุลา คือเมื่อกี้ภาพนี้พอร้องปั๊บเนี่ย

ไตปลา เลี้ยง

ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีใช้เพลงฮิตอย่างภูมิแพ้กรุงเทพมาสู้ในยกโจทย์เพลงพิเศษนี้ทำให้ได้เห็นเด็กๆทำงานเป็นทีมได้ชัดเจนขึ้น
งานยากเลยไปตกอยู่กับทีมสมิลาพาเพลินแฟนๆชาวใต้มาเอาใจช่วยเด็กๆกันนะ
ครับ นี่ก็คือการแต่งกายของพื้นบ้านเราด้วยใช่ไหมครับลูก ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะบอกว่าหนูจะโชว์ในบทเพลงอะไรนั้นเรามีกำลังใจนะครับ
จากท่านพระครูประหลัดพิทักษ์นะครับเขมจิตโตเจ้าอาวาสวัดเขาเก้า
แสนมีมาฝากเด็กด้วยไปชมพร้อมกันครับ
หลวงพ่อขออวยพรให้น้องนะโม น้องนาโน แล้วก็น้องพัดที่ว่ามีจิตเป็นบุญเป็นกุศลนะ
ขอบพระคุณท่านพระครูประหลัดพิทักษ์เขมจิตโตนะครับ
เจ้าอาวาสวัดเขาเก้าแสนเพราะฉะนั้นทำให้ดีนะลูก
ค่ะตั้งใจเนอะและบทเพลงที่หนูจะนำมาโชว์ในวันนี้เป็นเพลงอะไรครับ
หลบมาบ้านเรา ค่ะ ล็อบนั่นมันก็คือกลับไหมฮะ แต่ว่าเป็นภาษาใต้เลย ใช่ค่ะ
นาโน หนูมีส่วนร่วมในเพลงนี้ยังไงบ้างลูก ก็แดนเซอร์ครับ ฮะ จริงดิ จริงเหรอครับ แดนเซอร์
จริงครับ และก็ให้กำลังใจให้น้องนาโนด้วยนะคะ
เอาล่ะมีโชว์พิเศษพิเศษจากเด็กน้อยนะครับทีมสมิลาพาเพลินนะครับ
กับบทเพลง รับมาบ้านเรา
หลอกกันแล้วแล้วนะน้องเจ้าคนสวย
ถ้าไม่รักตัวไม่น่ามาใจดำ
พี่คิดไปเองน้องไม่เคยทำ
กี่ร้อยพันคำยังย้ำว่ารักกัน
คิดถึงสาวตายนอนฝันร้ายเพราะว่า
เมื่อคืนฝันว่าน้องมีใจแบ่งปัน
ถึงน้องอยู่ไกลไม่เคยลืมสัมพันธ์
คิดถึงเหมือนกันไม่กี่วันจะลับมา
มาอยู่ปักใต้ บ้านเรา
มาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา
มาแล่ร่องแย่งนั่งรุ่งโนรา
ออกเรือหาปลาอยู่เลอันดามัน
น้องขึ้นรถไฟจากพี่ไปแล้วใจหาย
กลัวลืมนุ่มตายที่น้องให้ความหวัง
คิดมากพี่บ่าวสาวไม่ลืมความหลัง
คิดถึงพี่จังคืนเคยนั่งนับดาว
รถไฟลับมาทำน้ำตาพี่ไหล
ไม่เอาหัวใจของพี่กลับมาลา
เดือนสิบปีหน้ากลับไปหาพี่บ้า
รอรับน้องสาวเข้าพิธีวิวา
ไม่อยู่ปักใต้บ้านเรา
มาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา
มาแลร้องแง่งนั่งรุงโนรา
ออกเรือหาปลาอยู่แลอันดามัน
มาอยู่ปักใต้ บ้านเรา
ผับนอกสีขาวให้พี่น้องมาช่วยดับไฟ
ให้ควันทองให้เราทั้งสองนั้นมารักกัน
ไม่
ใต้บ้านเรา
มาเลี้ยงนกเขา
เลี้ยงกุ้งกุลามา
แลร่องแง่งนั่งรุง
ปักใต้ บ้านเราพับนกสีขาว
ให้พี่น้องมาช่วยดับไฟ
ให้คว้าทองให้เราทั้งสองนั้นมารักกัน
ไม่อยู่ปักใต้ บ้านเรา
มาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา
มาแลร่องแง่งนั่งลุงโนรา
ออกเรือหาปลาอยู่เลอันดามัน
มาอยู่ปักใต้ บ้านเรา
พับนอกสีขาว
ให้พี่น้อง มาช่วยดับไฟ
ให้ควันทอง
ให้เราทั้งสอง

รักกัน
ถ้าไม่ได้จุดสุดท้ายเพลงไม่ จบ ไม่ จบ
นี่เพลงจบได้เพราะคนนี้ปรบมือ
ตัวจบของเพลง เรารอคอยความที่เขาพูดเมื่อกี้เรารอเลยนะ
ที่แต่งตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแค่นี้

ครับ

เป็นยังไงบ้างครับใครก่อนดี

มากคือเขาร้องแบบเข้าปากเขามากเลยอาจจะเป็นภาษาที่เขาคุ้นเคยด้วยภาษาถิ่นด้วย
เปล่งเสียงได้อย่างธรรมชาติมากรู้สึกว่าเขาสื่อสารด้วยความจริงใจจริงๆแล้วก็ ไม่รู้จะติเขาตรงไหนอะเขาทำดีไปหมดเลยอะเก่งมากค่ะพี่ฝนฟังตอนท้ายขนลุกเลย ที่เขาเปลือยเสียงขึ้นมา
พัดทำได้ดีนะลูกนโมก็ทำได้ดีนะครับ สุดท้ายก็ดีมาก ดีจริงๆนาโน
ปรบมือหน่อยเก่งมากค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งคือมันเป็นรากเง่าแล้ว
ก็วัฒนธรรมที่เขาเกิดแล้วก็เติบโตมาด้วย
เพราะฉะนั้นวันนี้มันเห็นได้ชัดมากเลยว่าความกังวลมันไม่มี
พอไม่มีความกังวลปุ๊บเนี่ยความเป็นธรรมชาติมันออกมา
แล้วมันก็ปล่อยออกมาจากหัวใจเขาเลยจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีใจที่ได้มานั่งดูตรงนี้เป็นบุญตา
ดีใจที่เห็นนโมบินขึ้นไปเมื่อตะกี้ด้วย
นาโน อ๋อนาโน ครับ ขอบคุณครับ นาโน
ตั้งแต่เราเจอกันมาเก้ายกเนี่ย
วันนี้ทั้งสามท่านทั้งพัดทั้งนโมนาโนเนี่ยผมรู้สึกเลยนะ
คือวันนี้เป็นวันที่หน้าเขาไม่มีความกังวลอะไรเลย
โน้ตทุกโน้ต ภาษาคำทุกคำตรงเป๊ะมันฟัง
แล้วแบบชื่นชมว่าเขาร้องได้ดีจริง
มาอยู่บ้านใต้ บ้านเรามาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา
คือเมื่อกี้ภาพนี้พอร้องปั๊บเนี่ยบรรยากาศใต้มาเลยนะ

ไตปลา น้ำ บูดู เลี้ยงผัดไข่ เลี้ยงผัด ไข่ เลี้ยงผัด

ผมเชื่อว่าถ้าคุณเอกชัยศรีวิชัยได้เห็นนะเขาจะปลื้ม

บ้านเกิดตัวเองซึ่งเป็นรากเง่าของตัวเอง

แล้วก็สื่อสารออกมาได้น่ารัก

และเขาได้อยู่รวมกันผมว่ามันเป็นทีมเวิร์กอะ

ขอบคุณพี่เลี้ยงครับ ทีมสมิลาพาเพลิน
เลือกเพลงจากนักร้องชาวใต้สื่อสารให้คนใต้ได้ชุ่มชื่นใจแบบนี้งานนี้ท่าทางกรรมการน่า
หนักใจใครจะชนะในยกที่มีคะแนนถึงห้าคะแนนนี้
ช่วงหน้ารู้กัน

ฝ่ายใดได้เท่านั้นนะครับ

มาอยู่บ้านใต้ บ้านเรามาเลี้ยงนกเข้าเลี้ยงกุ้งกุลา
เธอเหล่านั้นจิตใจสู่น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เขาศัลยกรรมหรอกนะอย่าไปสนใจ
ถึงเวลาแล้วที่คณะกรรมการ
จะต้องลงคะแนนเป็นเอกฉันว่า
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะ
และผู้ชนะในรอบที่สองนี้นะครับ
จะได้คะแนนจากท่านคณะกรรมการไปห้าคะแนน
ท่านคณะกรรมการจะเทคะแนนห้าคะแนนนี้ให้กับทีมไหน ตอนนี้

ห้าต่อสี่ผลจะออกมาอย่างไร

และยกที่สิบนี้ทีมที่ชนะก็คือ

และทีมที่ชนะในรอบที่สองนี้นะครับได้แก่ทีม
สมิลาพาเพลินได้คะแนนจากท่านคณะกรรมการไปห้าคะแนน
ทำให้คะแนนรวมในตอนนี้นะครับทีมสมิลาพาเพลินนะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนน
ทีมเด็กอ้อมพระนครคีรีมีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน
วันนี้เราอาจจะพลาดแต่ในรอบหน้าก็ยังมีอยู่
รอบหน้าเราสามารถที่จะทำคะแนนสะสมแล้วก็ตีตื้นขึ้นไปกวดเข้าไปให้ทัน
นะลูกนะมีอะไรอยากจะพูดไหมน้องพศ

ค่ะก็ยินดีกับเพื่อนด้วยค่ะ

คุณผู้ชมครับในรอบหน้ากติกาก็จะเปลี่ยนไป
แต่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยในร้องได้ยกกำลัง
ซ่า
การแข่งขันผ่านมาถึงครึ่งทาง
ตอนต่อไปการแข่งขันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก
เพราะคะแนนในแต่ละยกจะเพิ่มขึ้น
แถมกรรมการจะมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับเด็กที่กรรมการอยากให้ชนะในแต่ละยกได้อีก
คะแนนจึงมีสิทธิ์พลิกไปพลิกมาเหนือความคาดหมาย
มาเป็นกำลังใจให้เด็กๆกันต่อได้ในร้องได้ยกกำลังซ่านะครับ
ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโด
เพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
ร่วมสนุกและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง
สนับสนุนโดยอามาโด
เปลี่ยนความตื่นเต้นเป็นความฮึกเหิม
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอ
ก็รู้ความต้องการหมด

มันเกินขีดจำกัดความสามารถของคนอายุสี่ขวบ

สเน็กชอยนิงเกอร์
ให้รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ

นาโนก็รักแม่ด้วยนะครับ